แต่อย่างที่บอกว่ายุคนี้เนี่ยมีภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหม
มีคลิปอะไรต่างนานาเนี่ย โดยเฉพาะข้างหลังเนี่ยพี่เต้สุ
เจ็ด หาใหญ่เลย ซาวซาวต้องมาแล้วไหม ไม่ใช่อันนั้นมัน Mission Impossible คนละเรื่องคนละเรื่อง
ตามหาความจริงอยู่ตามหาความจริงอยู่แต่แม่ต้องบอกว่าหลายคนร้อนหนาวแล้วพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
คนที่หวังดีคนที่อยากจะช่วยแชร์คลิปที่เป็นมุมนู้นมุมนี้เนี่ย
ต้องระวังเลยนะครับ ทนายเดชาไลฟ์เลย ออกมาไลฟ์เตือนเลยว่า อ่า
คนที่กระจายพวกนี้แล้วมันเป็นเฟคนิวส์เนี่ยระวังนะ
ตำรวจจะมาจับพวกท่านได้ครับ อ้าวเหรอคะ?
หลายคนบอกว่าไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อหมอตำรวจนะ
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยข่าวเท็จดีไหม
แล้วก็ไปพิสูจน์กันที่ชั้นศาล พอศาลตัดสินมาจะได้รู้ว่าใครโกหก
ผมต้องการคุยกับ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์
ว่าสิ่งที่ผมเห็นมา คือสิ่งที่โซเชียลนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นทั้งนั้น
นะครับไม่ว่าจะใครอะไรต่างๆนะครับ
เป็นเรื่องหลอกลวงมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบคดีคอยดูแล้วกัน
นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับพวกที่
นะเอ่อโพสต์เท็จ นะทำอะไรเท็จๆทั้งหลายเนี่ยเพื่อจะได้ตาสว่าง โซเชียล
ตาสว่าง นี่แหละครับ จัดเต็มฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์และตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายในคดีคุณแตงโมด้วย บอกชัดเลย ควรจะดำเนินคดีกับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องในคดีแล้วเอาหลักฐานเท็จมาโพสต์ลง

ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างนะฮะที่ไม่เป็นความจริงหรือบางคนเขียนเคยเห็นใช่ไหม
เขียนเล่าเป็นนิทานบ้างเล่าเป็นเรื่องเล่าเป็นเหตุการณ์บ้างไอ้พวกนี้เนี่ย
ทนายเดชาบอกโอ้โห ถ้าโพสต์แบบนี้ระวังไว้เลยคุณจะโดนดำเนินคดีได้
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเชื่อตำรวจเชื่อนิติเวช และตำรวจจะดำเนินคดีกับชาวเน็ตที่โพสต์หลักฐานเท็จตอนนี้มีถึงหนึ่งร้อยหกสิบคดีแล้วครับ
พอไลฟ์นี้ของทนายเดชาถูกแชร์ออกไป กระแสในโซเชียลร้อนจ่าร้อนฉ่าขึ้นมาเลยครับ
ขณะอาจารย์ออสครับรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยออกมาโพสต์ว่าความเท็จหนึ่งร้อยหกสิบกรณี
ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ปล่อยข่าวปลอมเคสแตงโมส่วนชาวเน็ตอื่นๆก็มองทนายเดชาเปลี่ยนไปเลย
แล้วปลงกับโลกที่แสนจะโหดร้าย ความเห็นชาวเน็ตใน Twitter นะฮะอีกรายหนึ่งเขียนว่าทนายเดชาต้องการให้ชาวโซเชียลทำยังไงดีคะ อุ๊ย ค่ะอื้อฮือครับ
ไม่เข้าใจนะเธอเปลี่ยนไปนะเธอเปลี่ยนไปอันนี้น่าจะส่ง
สุดท้ายบอกว่าทนายจะเอาเรื่องคนที่ปล่อยคลิปหา
คลิปปลอมแบบนี้เท่ากับทนายจะบอกว่าสสเต้กรมเจ้าท่าหน่วยงานต่าง
ชาวบ้านริมน้ำผู้ประกอบการร้านค้าที่ให้ข้อมูล
โกหกหมดเลยเหรอครับ วันนั้นใครเป็นคนบอกทนาย
แม่ให้ซื่อสัตว์ในอาชีพทนายไอ้คนนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม แม่

ค่ะหายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลยฟังแบบนี้นะคะ
แล้วที่เรานำเสนอข่าวเสนอคลิปกันมาเนี่ยนะฮะก็ยังนำเสนอได้ใช่ไหม

นำเสนอในฐานะสื่อมวลชนโดยสุจริตใจ นะฮะ ใช่